ครับ ที่บอกว่าจำคุกไปแล้ว

เปล่าเพราะว่าเขาก็บอกว่ามีการ ใช้ อืม

ก็สบายใจค่ะสบายใจขึ้นมากค่ะ
จากเดิม แล้วพอทราบว่ามีหลาย ๆ คนที่โดนเหมือนเราแล้ว เห็นใจค่ะ เห็นใจมากค่ะ เพราะว่า หลาย ๆ คนที่โดนแย่กว่าหนู ใช่ ก็ สื่อมวลชน
คือ วันนี้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะครับ ก็ได้สอบปากคำเพิ่มเติม คือคดีแรกกับคดีน้องก้อย ก็สอบปากคำเพิ่มเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มารับทราบข้อกล่าวหาก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ
ส่วนเหยื่อรายอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาภายในวันศุกร์นี้
ก็จะมาให้ปากคำเพิ่มเติมรวมทั้งพยานบุคคล
และพยานเอกสารหลักฐานที่มีการกล่าวอ้างนะครับในความผิดต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ้างมีฐา ฐานันดรยังไงดีหรือศักดินายังไงนะครับตอนนี้พยานหลักฐานต่างๆค่อนข้างที่จะ
ครูเข้าในสำนวนของกองปราบเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องต้นในขณะนี้มีผู้เสียหายทั้งหมดกี่ราย เอ่อตอนนี้ที่เราทราบจากที่เอ่อตรวจสอบที่สนประชาชื่นมีเบื้องต้นประมาณห้าราย
มีเคสของน้องก้อย นะครับที่ถูกแจ้งเมื่อต้นปีห้าแปดเดือนมีนาคม
ส่วนแม่ของน้องในเดือนธันวาห้าแปดนะครับแล้วก็มีเคสของน้องหนูนาที่เป็นหนึ่งในชาวเขา
นะครับแล้วก็ศาลพิพากษาจำคุกแล้วนี่เคสที่สาม

ทางกองปราบปรามรวมทั้งบุคคลที่ที่เกี่ยวข้อง
นะครับก็เข้าสู่สำนวนตอนนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วครับ

เบื้องต้นเราพอทราบข้อมูลใช่ไหมคะว่าเขาเปลี่ยนชื่อมาแล้วประมาณ เอ่อที่เบื้องต้นที่เราตรวจสอบ

รวมทั้งนามสกุลตลอดจนเนี่ย
มักจะไปเกี่ยวข้องคดีดังๆตั้งแต่อดีตเลย
ตั้งแต่คดีตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับตั้งแต่สมัยท่านผู้การโขขออนุญาต